นี่มีจุดเปลี่ยนอีกครั้งนะฮะ เหมือนที่ฟังเมื่อสักครู่นี้ทั้งก้าวไกลและเพื่อไทย ใช่ค่ะพี่อุ๋ย ค่ะ
ก้าวไกลบอกส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยแล้ว

เดี๋ยวจะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย

ท่าทีของสองพักเขาแถลงกันเสร็จ

ในซีกสามร้อยสิบสองเสียง

มีการแถลงข่าวของทั้งแปดพักนะครับ

บรรยากาศในการประชุมของพักร่วมซีกนี้เนี่ย

จริงคนลุ้นตั้งแต่การเดินเข้ามาแล้ว

มีฮะเดินตามกันมา

พอก้าวไกลมานั่งประกบก็อะลงไปหนึ่งขั้น

ก็เลยมีการนั่งประกบข้างแบบนี้ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ท่านเสรีพิสุทธิ์นะคะ
ก้าวไกลบอกว่าก็ส่งไม้ต่อแล้วนะ

จะไปทำยังไงให้การโหวตนายก

ดังนั้นวันนี้ก็จะเห็นคุณหมอชนน่านจากพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำในการแถลงข่าว
นี่นะฮะ เพื่อไทย ก้าวไกลเสรีรวมไทย ประชาชาติเป็นธรรม
ไทยสร้างไทยเพื่อไทยรวมพลังและพลังสังคมใหม่ครบถ้วนแปดพรรค
เนื้อหาของการประชุมหารือกันในวันนี้นะครับในซีกตรงนี้นะฮะ
เมื่อมีการเปลี่ยนแกนนำขึ้นมาใหม่เป็นเพื่อไทยแทนก้าวไกลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยแถลงผลการประชุมว่า
หลังจากพักเก้าไกลยอมถอยให้พักเพื่อไทยเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
พรรคก้าวไกลก็ส่งมอบภารกิจให้เพื่อไทย ซึ่งได้มีการปรึกษาหารือถึงทิศทางในการจัดตั้งรัฐบาลกันแล้ว
เพื่อให้ได้รัฐบาลของฝ่ายเสรีประชาธิปไตยที่ประชุมแปดพรรคมีมติดังนี้นะครับ
ก็คือในการประชุมรัฐสภา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้พรรคก้าวไกล จะเป็นผู้เสนอชื่อ
ส่วนวิธีการที่จะได้มาซึ่ง เสียง สนับสนุน ที่ประชุม แปดพรรคร่วมเสนอแนวทางทั้งหมด อยู่สาม แนวทางด้วยกัน โดย สำนักและเลขาธิการพรรค จะ ต้อง รับ ค่ะ
นี่มีเวลาทำงานกี่วันเนี่ยห้าวันใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก่อนจะถึงพระหัสหน้านี่นะครับหนึ่งก็คือแปดพักร่วมณขณะนี้ซึ่งประกอบด้วยสามร้อยสิบสองเสียง
อันนี้ยังไม่ยังไม่หักคุณพิธาที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ
จะไปดำเนินการแสวงหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาให้ได้
ให้ครบจำนวนที่ต้องเติมให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภานะฮะ
ก็เหลืออีกหกสิบสามเสียง โดยอาจจะมีเงื่อนไขที่สวได้ตั้งเอาไว้เกี่ยวกับการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ซึ่งตรงนี้ที่พักเพื่อไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพหลักในการไปคุยกับสวเนี่ย
ก็จะไปพูดคุยจะไปสอบถามว่าไอ้กรณีตรงนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดแบบไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะในระหว่างการแถลงข่าวก็พูดในลักษณะที่ว่าก็เหมือนกับเสียงของสวเขาพูดว่า
อยากจะให้ก้าวไกลลดเพดาน เรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองลง ครับ
แต่คำว่าลดเพดานมันหมายถึงอะไร ลดเพดานยังไง ตรงเนี้ย
แล้วถ้าสวบอกเพื่อไทยมาเพื่อไทยจะได้มาถามก้าวไกลต่อ

จะรับได้ไหมจะทำตามไหม
อันนี้คือแนวทางที่หนึ่ง คือหาเสียง ค่ะ
จากสวนะครับแนวทางที่สอง คือพอประเมินแล้วถ้าเสียงจากสว
ยังไงก็ไม่ได้จริงยังติดเงื่อนไขแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่
สวบางท่านบอก มีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วยใช่ไหม นี่ฮะก็จะไปหา
เสียงสนับสนุนจากสสนะฮะจากพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ได้อยู่ใน
แปดพรรคนี้ โดยที่ประชุมแปดพรรคร่วมตรงนี้เนี่ยให้สิทธิ์พรรคเพื่อ
ไทยในการไปคุยกับพักการเมืองอื่นตามที่พักเพื่อไทยเห็น
ควรเพื่อให้ได้มาซึ่งเสียงสนับสนุนจากสสในการโหวตเลือก
นายกนะครับโดยพักการเมืองที่จะไปพูดคุยนั้นที่ประชุมให้
เป็นเสรีภาพของเพื่อไทยเลยในการพิจารณาดำเนินการ ตรงนี้น่า
สนใจมากเนอะพี่อุ๋ยเนาะ ไปขอเสียงสส ให้โหวตเรื่อง ยังไงฮะ
นายกรัฐมนตรีหรือจะชวนมาร่วมรัฐบาล อาจจะต้องไปลองไปประสาน
ทั้งสองอย่าง ค่ะก็ก็ไม่รู้ว่าจะจะไปในทิศทางไหนเพราะว่าหลายหลาย
พรรคเขาก็ชัดมากเลยไงวันนี้ในลักษณะที่ว่าถ้ามีก้าวไกลเขา
ก็ไม่ร่วม แต่วันนี้ก้าวไกลเองตอนที่คุณชัยธวัฒน์แถลงว่า
โยนมาให้เพื่อไทยก็บอกนะ ถ้ามีสองลุงเนี้ยต่อให้พรรคนั้นไม่ ค่ะ
มีลุงแล้วเนี่ย ก็ไม่มีก้าวไกลนะ มันติด ค่ะดังนั้นมัน
ล็อกมันก็ยังมีล็อกอยู่หมดเลย มันไม่ง่ายค่ะคือนักข่าวก็
ถามคุณหมอชนน่านในประเด็นนี้นะคะระหว่างการแถลงก็ถามที่
พูดนี่แหละว่าตกลงแล้วที่จะหาเสียงสอสอมาเพิ่มเนี่ย
จะหาในลักษณะไหนขอแค่ให้เขามาโหวตนายกรัฐมนตรีให้
หรือชวนเข้ามาร่วมรัฐบาล คุณหมอชลน่านถึงขั้นพูดเลยว่าถ้า
ขอให้เขาโหวตให้เฉยเนี่ยมันไม่ง่าย มันไม่ง่าย ก็นั่นยังไง ทีนี้
ถ้าเสียงสวก็ไม่ได้เสียงสสก็ไม่มีแนวทางที่๓
ของแปดพรรคร่วมนี้นะฮะมีมติร่วมกันก็คือแนวทางอื่นๆ ถาม ค่ะ
ว่าอะไรเป็นแบบไหนยังไงคุณหมอชนน่านที่ตอบคำถามผู้สื่อ
ข่าวด้วยนะฮะ ก็คืออย่างเช่น ก็คงต้องไปชวนพรรคอื่นมาร่วม ค่ะ
แต่อาจจะต้องตัดพักใดพักหนึ่งหรือว่าอยู่กันไม่ครบในแปดพรรค
นี้ ซึ่งตรงนี้ที่ประชุมทั้งแปดพรรค โอ้โหยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีก
ก็ให้เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน อาจจะตัดพรรคใดพรรค
หนึ่งออกไป แต่คุณหมอชลน่านบอกอย่าเพิ่งไปคิดไกลนะ เอาแนวทาง
ที่หนึ่งกับแนวทางที่สองก่อนตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าหนึ่งกับสองเนี่ย
จะสำเร็จหรือไม่อย่างไร เอาตรงนี้ก่อนลองขอสองข้อแรกก่อนใช่ไหม

ที่ประชุมนะครับ มีมติ นะครับให้พรรคเพื่อไทยนะครับ ส่งผู้
ซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในบัญชี
ชื่อของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อนะครับโดย
พรรคก้าวไกล จะเป็นผู้ เสนอชื่อให้กับทางที่ประชุมร่วมของ
รัฐสภานะครับเราแปดพรรคร่วมซึ่งประกอบด้วยสามร้อย
สิบสอง เสียงนะครับ เราจะ ดำเนินการ แสวงหาขอเสียงสนับสนุน
จากสมาชิกวุฒิสภา ให้ได้ครบตามจำนวน ที่ จะต้องเติม
เข้ามาถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า อาจจะมีเงื่อนไข ที่สมาชิก
วุฒิสภาได้ตั้งเงื่อนไขไว้กรณีเกี่ยวกับประเด็น
เกี่ยวกับมาตรา กฎหมายประมวลประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อย
สิบสอง ก็เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเองจะไปพูดคุยถึง
เงื่อนไขนั้น กรณีถ้า สมาชิกวุฒิสภาสามารถที่จะให้ข้อมูล
ถึงการลดเงื่อนไขเกี่ยวกับมาตรานี้ ทางพรรคเพื่อไทยก็
จะรับมาเพื่อมาพูดคุยกับพรรคก้าวไกลและทางที่ประชุม
พรรคร่วมต่อไปนะครับ ถ้าได้เสียงหรือขณะที่ทำงานแสวง
หาเสียงจากสมาชิกวุฒิสภาไม่พอเพียงเนี่ยก็ให้สิทธิ์พรรค
เพื่อไทยครับดำเนินการไปพูดคุยกับพรรคการเมืองอื่น
ซึ่งพรรคการเมืองที่จะไปพูดคุยเนี่ยทางที่ประชุมให้
เป็น เสรีภาพของพรรคเพื่อไทยนะครับ แนวทางที่สามครับ
เป็นแนวทางอื่นๆเป็นแนวทางอื่นนอกเหนือจากนี้ที่
การนะครับ ทุกแนวทางก็ให้สิทธิ์พรรคเพื่อไทยที่เป็น
แกนนำตอนนี้ไปพิจารณาในการดำเนินการ ใช่ค่ะแล้ว
พูดมากไม่ให้เกิดความกำกวม โดยย้ำว่ายังอยู่กันเหมือนเดิมนะ
ใช่ ณขณะนี้เนี่ยนี่นะฮะเอาเป็นว่าทุกผู้ชมครับ
ทีนี้แนวทางต่างก็ต้องดำเนินการในระหว่างนี้นี่แหละใช่ไหม
ก่อนที่จะไปประชุมรัฐสภา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ทีนี้คำถามก็คือว่า
นะฮะวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับพักเพื่อไทยบอกว่า
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม จะเสนอชื่อเพียงชื่อเดียวเท่านั้น
แต่ต้องมีกระบวนการในการสร้างความมั่นใจก่อน
ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ว่าแคนดิเดตคนดังกล่าวที่จะเสนอชื่อให้ที่ประชุมได้โหวตเนี่ยนะฮะ
จะต้องได้เสียงสนับสนุนเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป
ก็คือต้องได้เป็นนายกเสนอแล้วต้องได้เป็นนายก
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ทางเลือกอื่นที่อาจจะต้องไม่มีพักใดพักหนึ่งอยู่ในสมการนี้

พักเพื่อไทยยืนยันว่าได้สิทธิ์มาจากที่ประชุมร่วมกันทั้งแปดพักตรงนี้
แต่ถ้าจะตัดสินใจอะไรยังไงเนี่ยก็คงต้องปรึกษาหารือกันก่อน
เพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมครับปัจจัยที่จะทำให้เข้าสู่ทางเลือกที่สามเลยนะ
ถึงขั้นคุณหมอชนน่านบอกโอ้โหนี่จะเป็นมิติใหม่ของวงการการเมืองไทยเลยนะ
ก็ใช่ไงคุณหมอชนนั่นยังยอมรับเป็นในว่ามันยาก
ทีนี้แหม่กรอบเวลามันก็เหลืออยู่ไม่กี่วันซะด้วย
เงื่อนไขที่ว่ามีเราไม่มีลุงของบางพักการเมือง
อย่างก้าวไกลเขาก็บอกใช่ไหม
มีพักของลุงต่อให้ลุงไม่อยู่แล้วก็ ก้าวไกลก็ไม่อยู่ด้วย
คุณหมอชนน่านบอกว่ายังไม่ขอตอบจริงฮะเรื่องมีเราไม่มีลุง
นี่ไงนักข่าวถามประเด็นนี้อย่างที่มิ้วบอกว่า
คุณหมอชนนั่นก็จะระมัดระวังคำตอบและคำพูดในการแถลงข่าวครั้งนี้มากๆอะค่ะ
เพราะจริงตอนหาเสียงเลือกตั้งหลายคนก็พูดเอาไว้เรื่องมีเราไม่มีลุง
ทั้งสองลุงนะคุณหมอชนน่าเลยบอกเดี๋ยวขอเวลาไปทำงาน
เรื่องข้อหนึ่งข้อสองก่อนข้อสามเดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวต่อเนื่องกันที่ข้อหนึ่งนะคะ
ข้อหนึ่งที่คุณหมอชนน่านแถลงเอาไว้เนี่ยค่ะว่าจะต้องมีการไปหาเสียงสวเพิ่มใช่ไหมคะ
ก็คือจะไปพูดคุยกับทางสวว่าประเด็นที่สวติดใจ
ติดใจอย่างไรอยากให้ปรับลดเพดานเนี่ยปรับลดเพดานขนาดไหน
ก็ให้เวลาพักเพื่อไทยไปพูดคุย เผื่อจะปลดล็อกกันได้

ก็แนวทางการจัดตั้งรัฐบาลหลังปลดล็อกจะเป็นยังไงเนี่ย

แต่มีแต่นิดนึง
คุณชัยธวัฒน์เขามองว่าเอาจริงนะ
ข้ออ้างเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันเป็น

เป้าหมายสูงสุดเหมือนกับอยากเห็นการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลหรือเปล่า
แล้วมาอ้างว่าไม่โหวตให้
เพราะก้าวไกลไปแตะหนึ่งหนึ่งสองอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเราฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์นิดนึงค่ะ

เป็นแค่เรื่องข้ออ้างนะครับ

เป้าหมายสูงสุดที่เราอยากจะเห็น
ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการ
ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาเนี่ย
ต้องการอยากจะเห็นการเปลี่ยนคั่วรัฐบาลนะครับ
เราในฐานะที่ได้รับเสียงมาเป็นอันดับที่หนึ่ง

โดยตอนนี้โดยมารยาทนะครับ
ผมคงต้องมอบหมายบทบาทหลักให้พักเพื่อไทยนะครับ
ในการบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณหมอได้แถลงไปแล้วนะครับว่า
คงต้องไปพูดคุยกับทั้งโดยเฉพาะทางท่านสว

ถ้าจะมีข้อเสนออะไรบ้างที่เป็นรูปธรรม

อันนี้คือในส่วนข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ข้อที่สองที่คุณหมอชนน่านบอกก็คือ
ไปขอเสียงจากสส

หรือไม่รู้ว่าขอเสียงเนี่ยจะโหวตนายกอย่างเดียว
ว่าดึงเข้ามาเป็นพักร่วมรัฐบาล
การที่จะดึงพักอื่นเข้ามาร่วมรัฐบาล
จะมีลุงไหมล่ะจะมีพักไหนบ้าง
อันนี้นักข่าวไปถามคุณชัยธวัฒน์หลังจากแถลงข่าวกันเสร็จนะคะ
เพราะว่าคำถามของนักข่าวที่ถามคุณหมอชนน่านเรื่องลุงเนี่ย
มีลุงไม่มีเราคุณหมอชนน่านสงวนคำตอบเนอะ
ยังแบบสงวนท่าทียังไม่ได้ตอบอะไรบอกขอยังไม่ตอบ

ครับ ก้าวไกลชัด เพื่อไทยอาจจะยังไม่ตอบไม่เป็นไร
แต่ก้าวไกลชัดว่ามีลุงไม่มีก้าวไกล
ถ้าดึงมาไม่มีก้าวไกลแน่นอน
ว่าถ้าสมมุติว่ามีการดึงสองลุงมาแสดงว่า

ตอนนี้เพื่อไทยเป็นเจ้าภาพที่จะต้องเอา แนวทางและข้อเงื่อนไขต่างๆมาคุยกันนะครับ
แต่แต่ถ้าเพื่อไทยมีการต่อสายทางฝั่งนั้นมาเราจะว่ายังไงอะคะ อ๋อของก้าวไกลชัดเจนอยู่แล้วนะครับ จุดยืนมีลุงไม่มีเรานี้เราชัดเจน เพียงเพียงแต่ว่า แปลว่าถ้ามีการต่อสายไปทางนั้นเราอาจจะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเอาเรื่องนี้มาคุยกัน นะครับ แสดงว่าถ้า
สมมุติว่ามีการดึงสองลุงมาแสดงว่าก้าวไกลก็คือจะไม่ไม่ร่วม

ทีนี้ค่ะก็ก้าวไกลก็ทิ้งท้ายเอาไว้นิดนึงเรื่องของการ
ที่ทางพักเพื่อไทยจะไปพูดคุยกับสวเกี่ยวกับเรื่องของ
การปรับลดเพดานการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเนี่ย
ก้าวไกลบอกแบบนี้เลยนะคะว่า ขอฝากเป็นการบ้าน
ให้มันเป็นรูปธรรมนะถ้าเพื่อไทยจะไปคุยกับสวเนี่ย
ขอให้เป็นรูปธรรมแล้วก้าวไกลจะได้นำมาพิจารณา
เงื่อนไขของสวที่บอกให้ปรับลดเพดานหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคืออะไร

ว่าก้าวไกลจะทำได้ไหมจะทำให้ไหม
หรือก็แค่อ้างเฉยว่าไม่โหวตให้เพราะก้าวไกลจะแก้หนึ่งหนึ่งสอง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากในเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว
ช่วงนี้ติดตามข่าวการเมืองเครียดเลย เดี๋ยว

เพราะว่าเมื่อกี้ก้าวไกลบอกถ้ามีสองลุงก็พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

วันนี้ทางฝั่งของที่เขาบอกมีก้าวไกลก็ไม่มีเขา

ภูมิใจไทยก็ชัดชาติไทยพัฒนาก็ชัด